ข่าวต่อไปเป็นเรื่องของลูกตำรวจแต่ว่าเราเวลาเราได้ยินข่าวอ่านข่าวเนี่ย
เวลาบอกลูกตำรวจปั๊บพ่อมักจะออกมาปกป้องถูกไหม
แต่อันนี้ไม่เป็นแบบนั้น ลูกผมแต่ดำเนินคดีเลย
ที่จังหวัดตรังครับคุณผู้ชมครับลูกตำรวจปะเหลียนนะฮะ
พาพวกไปร้านหมูกระทะร้านนี้ เข้าไปแล้วก่อเหตุอุกอาจทีเดียว
ไปถามว่าใครตวาดนะครับ คือใครตวาดพวกเขาเนี่ย
เจ้าของร้านเข้าไปพูดคุยนะครับตอนเกิดเกิดปัญหานะ
กล่อมกล่อมกล่อมจนในคิงผู้ก่อเหตุเนี่ยกลับไปก่อนนะแต่ล่าสุดจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดละ
ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับของร้านมาเฟียหมูกระทะบุฟเฟ่ปิ้งย่างทะเลเผา
จับภาพรถกระบะสีขาวขับเข้ามาจอดแล้วครับคุณผู้ชมครับหน้าร้านนะครับ
แล้วก็มีคนลงมาคือในคิงเป็นลูกชายของตำรวจสพปะเหลียน
แต่ร้านนี้อยู่ที่อยู่ในท้องที่สพเมืองนะ นะครับ ถือปืนสั้นสีดำเดินเข้ามาเนี่ยครับ
อาดอาดเข้ามาแล้วยิงขู่ขึ้นฟ้าหลายนัดครับคุณผู้ชมครับ
ขณะที่ชายอีกคนเนี่ยถือปืนลูกซองยาวตามมาแล้วก็มีชายสวมเสื้อดำนะฮะ
ออกมาคอยห้ามรวมสามคนด้วยกันระหว่างนั้นพนักงานหญิงนะครับ
ตกใจสิครับวิ่งหนีตายกันเข้าไปอยู่ในครัวนะครับ
พนักงานเล่าแบบนี้บอกว่าปกติคนก่อเหตุมากินข้าวอยู่ฝั่งตรงข้ามโน่น
นี่ตกใจแล้วไปแล้วมุดกันไปแล้วเสียงปืนนี่ฮะ
คือมักจะมาจอดรถกินข้าวฝั่งตรงข้ามนะครับแต่วันเกิดเหตุคือยี่สิบเอ็ดมีนาคมเนี่ย
ผู้ก่อเหตุมาตะโกนเสียงดังบอกว่าใครตวาด แล้วก็บุกเข้ามายิงเลย
แล้วเธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่ไม่พอใจเนี่ยไม่พอใจใครครับ
ปกติเขาก็มานั่งทานข้าวอยู่ร้านตรงข้ามอะค่ะทุกวันของเขาใช่
เขาจะมาจอดรถฝั่งนี้หน้าร้านทุกวันใช่ใช่ คือเหมือนว่าเออเคยตะวาดเคยตะวาดครูอะไร
ขนาดเราวิ่งเรายังตะโกนกันว่าใกล้ตะวาดใกล้ตะวาดแบบเราตกใจยังวิ่งแบบพูดกันว่าใกล้ตะวาด
เพราะว่าเว
เลยพี่สั่นหมดทั้งตัวเลยคือกลัวกลัวว่าเออเราจะรอดไหมอะไรจังหวะนั้นอะ
ค่ะเพราะว่าเขาถือปืนมาคนละกระบอกอะพี่
ก็นี่ไงที่ผมบอกอุกอาจอะก็ถือปืนมาคนละกระบอกอะครับคุณผู้ชมครับกลางวันแสกๆเลย
นายสุนทรอมรวิริยะนนท์นะครับหรือว่า คุณจุ้ยเนี่ยฮะคุณจุ้ยอายุสามสิบห้าปีคนนี้เป็นเจ้าของร้านนะ
เล่าบอกว่าคนก่อเหตุก็เคยเป็นลูกค้ามากินข้าวที่ร้านแม่ ไม่เคยมีปัญหาอะไรกันนะ
ขณะเกิดเหตุเนี่ยตัวเขาเนี่ยตัวคุณจุ้ยเนี่ยเขาช่วยงานอยู่ในครัว
ได้ยินเสียงปืนเท่านั้นแหละรีบวิ่งออกมาดูแล้วตะโกนบอกเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
จากนั้นคนร้ายก็ถีบประตูห้องครัวครับแล้วเอาปืนไปจี้คอพ่อครัวเขาน่ะ นะฮะ ค่ะ
ส่วนคนที่มาด้วยกันกับผู้ก่อเหตุก็ตะโกนบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้
จากนั้นก็เลยดึงตัวผู้ก่อเหตุออกมาคุยทั้งที่มีปืนอยู่นั่นแหละครับ
แต่เท่าที่คุยเนี่ยผู้ก่อเหตุบอกว่าลูกน้อยร้านพี่เนี่ยไปตวาดใส่เสียงดัง
เขาก็บอกว่ามีอะไรควรใจเย็นทำไมต้องทำอะไรแบบนี้
จากนั้นครับกลุ่มผู้ก่อเหตุก็ขึ้นรถกลับไป
เขาบอกว่าแม้เหตุการณ์ครั้งนี้จะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
แต่ก็ไปแจ้งความไว้แล้วและยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
พันตำรวจเอกภูนศักดิ์เซ็งแซ่นะครับท่านเป็นผู้กำกับสภ.ปะเหลียนนะฮะ นะครับ
เปิดเผยบอกว่า หนึ่งในผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นลูกของผู้ใต้บังคับบัญชาจริง
แต่เจ้าตัวบอกว่าไม่รู้เรื่อง ไม่สนใจ เพราะว่าแยกทางกับภรรยา
และลูกชายที่ก่อเหตุก็อยู่กับแม่อยู่กับฝ่ายภรรยาว่างั้นเถอะ
เขาบอกเลยว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนะไม่ขอยุ่ง
หากผู้เสียหายจะเอาเรื่องจะดำเนินคดีเชิญนะครับ
แล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยในสพเมืองตรังนะครับ